คุณผู้ชมฮะอยู่ที่อุดรธานี
เขาบอกว่าออกมาเนี่ยตกอกตกใจก็มีสองปีแล้วมีความใหญ่ตะการตาไม่แพ้กันครับ
เอ้าคุณดูแล้วกันหัวแหลมเปรี้ยวขนาดนี้

ว้ายนับไม่ถูก คุณผู้ชมฮะต้นกล้วยแปลกนี้อยู่ที่บ้านของ
ครูคณิตถารินทรรักษ์อายุหกสิบสามปีที่หมู่สามตำบลนาผู้อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
ต้นกล้วยต้นนี้สูงตั้งสองเมตร ออกมานับเครือได้เลย
เขาบอกว่ามีหกหวีแต่มีความแปลกก็คือสองปลีมาแบบซ้อนเลยนะครับ

นั่นน่ะสิมาแบบนี้คู่กันเลย
ครูคณิตถาบอกว่าปลูกกล้วยเอาไว้หลายสายพันธุ์นะทั้งกล้วยน้ำว้า กล้วยไร้ปลีแล้วก็กล้วยพาโล
มีกล้วยไร้ปลีด้วยเหรอ

โอ้มีมากมายหลายกล้วยเยอะจริง

มีแต่เดือนอย่างเดียวนับเดือนนับสัปดาห์
จะบ้าเหรอหมายถึงปลีกล้วยลอลิงอะปลีปลีปลีไม่ใช่ปีเดือน

ก็นั่นน่ะดิมันก็มีบ้างที่ฮาเล็กฮาใหญ่ว่ากันไป
แต่อย่างน้อยคุณผู้ชมได้ยิ้มมุมปากเราก็เป็นสุขแล้ว

คุณผู้ชมครับความแปลกทางพันธุกรรมของธรรมชาติเนี่ย
บางทีมันก็มองเป็นเรื่องของธรรมชาติอาจจะเกิดขึ้นได้เนอะ

ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็เชื่อว่ากล้วยมาให้โชค

ฮาแลนด์ของแมนซิตี้ยิงแฮตทริกไปแล้วนัดหนึ่งมันก็จะไม่รู้ยิงอีกหรือเปล่าใครจะไปรู้ล่ะ เฉก เช่นเดียวกันกับเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภมันจะ มาจะไปไม่มีใครรู้หรอกครับ อะไรก็เกิดขึ้น ได้ เออ อ๋อมันคือแล้วแต่ใช่ไหม มันอยู่ๆมันจะมามันก็มา อ๋อ อะไม่มีใครรู้เหมือนกันว่า อืม ใช่